ไทยรัฐทีวีสาดความสุขถึงหน้าจอทีวีบ้านคุณ
กับรายการพิเศษวันมหาสงกรานต์ สิบสาม เมษายนนี้

ทริปนี้ก็ plan ไว้อยู่ประมาณ สิบ วันนะคะ หมุนตามแรง เจ็ดโมง Food in Love
พี่สาวมาบอก พูดอะไรไม่ออกเลย
เป็นคนแซ่บ แซ่บมาก
โมงครึ่งภาพหลงยุค ฉันยังคิด
เธอตลอดเวลา ผมแอบจับมือพี่อ้ำด้วย ตื่นเต้นมาก

โมงไทยรัฐเธียเตอร์
โมงครึ่งชัดทันข่าวฮอลิเดย์

ความสนุกไปกับรายการดีๆ